กระเบอร์จังหวัดตรัง
ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไก่เอาไว้
แล้วเขาสังเกตว่าไก่เขาหายไปทีละตัวสองตัวบ้าง
ผ่านเวลาไปสองเดือนสามเดือนหายไปครึ่งเล้าค่ะ

ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ งูค่ะ อุ้ย
แรกมาตัวเล็กนะอยู่สองเดือนตัวใหญ่เลยอะอิ่มไก่
งูเหลือมตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้คุณผู้ชมใหญ่จริงดูตัวคุณพี่เขาค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ดิฉันกั้นหายใจตายเลยค่ะ ช็อกค่ะ
โอ้ยเรียกกุ้ยภัยมาช่วยสิครับ ถูกค่ะคุณสุภาพรชูมีนะคะ
เจ้าของบ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลทุ่งกระบือเล่าให้ฟังบอกว่า สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสังเกตว่าเอ๊ะไก่ในเล้าของเขาที่เลี้ยงไปเนี่ยค่อยๆหายไปไง
ทีละตัวบ้างสองตัวบ้างรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสองสามเดือนเนี่ยหายไปแล้วเกือบสิบตัว
สิบตัวเลยนะ โอ้โหจนกระทั่งเมื่อรุ่งสางของวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาได้ยินเสียงไก่ร้อง
ไก่ร้องยังไงคะคุณ อ๋อได้ยินเสียงไก่ร้องยังไงคะ เขาก็เลยรีบวิ่งออกมาดูค่ะแล้วก็พบ ก็ตักตักตักเหลือม ตักตักตักเหลือม
เหมือนที่ไก่ร้องเลยพบงูเหลือมตัวนี้กำลังคาอ้าคาเมือบ
ดูปากมันดิแล้วคุณดูมันดุร้าย ใช่ครับ
คือตัวนี้มันดุร้ายมากเพราะว่าพี่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยกันจับใช่ไหมคะ
แล้วมันพยายามจะฉกพี่เขาแบบนี้ตลอดเลยเห็นแล้วหวาดเสียวมาก
สุดท้ายพี่กู้ภัยต้องใช้วิธีการหลอกล่อคือเบี่ยงเบนความสนใจเออหลอกล่องูอะ
แล้วก็ตัดสินใจใช้มือเปล่านี่แหละค่ะจับนี่งูว่าอ่า
อีกคนนึงล่ออีกคนนึงเอามือจับ เข้าทางด้านหลังอะแล้วก็จับอะ
แล้วพอจับได้ก็จับมันลงใส่ถุงผ้ามัดไว้
ซึ่งเดี๋ยวจะเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคุณผู้ชม
ไม่ต้องตกใจนะคะขอบคุณขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมากที่มาช่วยจับงู
คือพี่เขาผ่านการฝึกฝนมาดีมากเขาถึงจับได้เห็นไหมคุณจับด้วยมือเปล่าเลยค่ะ
แล้วขอเตือนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้งูชุกจริงถ้าเจองูแบบนี้คุณผู้ชมอย่าทำแบบดิฉันนะ
อย่ากั้นหายใจตายนะ ให้ตั้งสติก่อนนะคะไม่เอาครับ
อย่าเพิ่งช็อกอย่าเพิ่งตกใจเข้าใจว่ากลัวหนีออกไปก่อนตั้งสติ
แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เขามาช่วยเหลือทันที
เพราะว่าเขาได้รับการฝึกฝนในการจับงูมาเป็นอย่างดีค่ะ